การทำพิธีปลุกเสกของขลังเออเผื่อว่าคุณอยากจะขออยากจะได้
แล้วก็ไปดูกันว่ากันว่าขลังสุดไปค่ะ
มันมันมันขยับได้อะคุณชิสา
นี่ไงให้ดูชัดเลยว่า

คือฮานุมานรุ่นเจ้าทรัพย์เงินล้านค่ะ
ลิงมันดื้อ ลิงมันสน

หรือว่าขลังนะแต่ว่าชาวบ้านฮือฮากันมากมากเลยค่ะ
เพราะว่านี่คือการทำพิธีปลูกเสกฮานุมานรุ่นเจ้าทรัพย์เงินล้านที่จังหวัดลบบุรี
คือจากคลิปเนี่ยนะเห็นเลยว่าตอนที่พระท่านเนี่ยทำพิธีปลุกเสกอยู่
อยู่ฮานุมานเนี่ยก็กระโดดออกจากมือท่านมาเลย
ให้เห็นจากภาพช้ากันไปแล้วนะคะทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาเห็นแล้วก็แปลกใจมากเลยค่ะ
ที่วัดวัดสะสองตอนตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ในพิธีเนี่ยเราจะเห็นว่ามีหลวงพ่อท่านหนึ่งนะคะ
ก็คือหลวงพ่ออวยพรจากวัดดอนใยหอมท่านก็มาทำพิธีให้
แล้วก็อธิษฐานจิตเพิ่มความขลังให้กับฮานุมาน
เล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าฮานุมานรุ่นนี้นะเป็นฮานุมานรุ่นแรก
ซึ่งก่อนหน้านี้ปลุกเสกมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะในวันที่สี่มิถุนายนปีที่ผ่านมา
โดยหลวงพ่ออุทัยสัญญโตแห่งวัดดินแดงจังหวัดลบบุรี
มีชื่อรุ่นว่ารุ่นเจ้าทรัพย์เงินล้านนี่แหละ
แล้วหลังจากผ่านพิธีปลูกเสกครั้งนั้นนะคะ
ผ่านพิธีปลูกเสกมาถึงสองครั้งสองคราว
ก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากคนที่เริ่มใส่ศรัทธาเป็นอย่างมาก
ที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยหลายคนก็ไปตั้งข้อสังเกตไง
เฮ้ยวัตถุมงคลต่างที่อยู่ในมือของหลวงพ่อท่าน

เออก็แล้วแต่มุมมองบางบางคนก็อาจจะ
นี่ไงท่านก็ขยับมืออาจจะเป็นการขยับให้ดูว่า
มันมีมากมายหลากหลายสีแล้วขนาดเล็กถูกไหมคะ

แต่ว่าไม่ว่าจะทำออกมากี่ครั้งปลุกเสกมากี่รอบก็ได้รับความสนใจ

เริ่มมาแล้ว เออถูก กระแสเริ่มฮิตนะ ทำเป็นเล่นไปตอนแรกเราเราเราเล็งเอาไว้ว่าน่าจะเป็นพญาครุฑ
แต่ดิฉันว่าฮานุมาน ปีนี้เผลอฮนุมานมานะ ว่ากันว่าก็เป็นลิงนะที่มีอิทธิ
ฤทธิ์ ใครที่บูชาไปก็จะได้รู้สึกว่ามีพละกำลังทำอะไรประสบความสำเร็จ
ดูให้เป็นแนวทางนะคุณผู้ชมนะ
ขอบคุณติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยสันสกิจเจ็ดค่ะ

อืม อาจจะทำให้เกิด ได้ อีกแล้วเหรอ อะไร